เรื่องนี้กันเรื่องของกระท่อมถูกไหมคุณ
ใช่แล้วล่ะครับเรื่องราวของเราเนี่ยนะฮะ
ที่อยากจะเล่าเนี่ยเพราะอะไรหลายคนเห็นว่า
ปลดล็อกแล้วเฮ้ย ใบกระท่อมปลดล็อกแล้ว
ดีอกดีใจแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เพราะมันมีเรื่องราวรายละเอียดที่จะต้องรู้เอาไว้ด้วย
เพราะฉะนั้นติดตามกันเลยในช่วงของ
คุณชนะอยากรู้
อายดีใจแทบช็อกเมื่อเขาปลดล็อกและกระท่อมไทยแลนด์ป๊อปอายดีใจแทบช็อกเมื่อเขาปลดล็อกและกระท่อมไทยแลนด์ต่อไปแฟนๆกินใบกระท่อมไม่ต้องย
นายเอสลานานานานานานา นายจ๋าบาย
เต้นเนี่ยนะไม่ว่าเลยเลยแต่กลัวอย่างเดียว กลัวผ้าขาวม้าหลุด ทำไม ไอ้ที่เต้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับกระท่อม
เกี่ยวเต็ม ดีใจ พืชกระท่อมได้รับการปลดล็อกไง อ๋อเหรอ
ก็เลยฉีดน้ำบำรุงใหญ่เลย
ส่วนที่เห็นอยู่เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
เป็นภาพที่เราให้ดูนะว่าเออพืชกระท่อมหน้าตาเป็นไง
อะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะได้ดูกันไปด้วยนะครับ
ก็มีหลายต้นดูไปบางต้นก็ไม่ใช่ก็มีเหมือนกัน
แต่เรื่องของเรื่องจะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
พืชกระท่อมได้ถูกปลดออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้ต้องหาที่ทำความผิดในลักษณะของการครอบครองใบกระท่อมก็ได้รับการปล่อยตัวก็ว่ากันไป

พรบพืชกระท่อมนั่นคือการปลูกพืชกระท่อมในลักษณะของพืชสมุนไพร
และยังต้องขออนุญาตก่อนนำเข้าและส่งออกในเชิงอุตสาหกรรม
และไม่อนุญาตให้ใช้ได้อย่างเสรียังไง
ก็คือห้ามนำไปผสมกับยาเสพติดชนิดอื่น

แล้วห้ามจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของใบกระท่อมให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สตรีมีคันสตรีให้นมบุตรอันนี้ใครจำหน่ายให้ถือว่าผิด
รวมถึงแต่งตั้งให้พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการควบคุมกำกับการเพาะปลูกนำเข้าส่งออก
เพื่อป้องกันการนำไปใช้ในทางที่ผิด
คือลักษณะคล้ายกับกัญชาในกรณีที่ผ่านมา
อย่างวิถีชาวบ้านเขาเอาใบกระท่อมมาเคี้ยวอะไรกันเนี่ย
อันนี้ถือว่าทำได้ เอาไปถามท่านนี้ดีกว่านะครับ ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมชายศรีวิริยจันทร์นะครับ
ท่านเป็นอาจารย์สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพและวิทยาศาสตร์ประยุกต์ เภสัชวิทยา ค่ะ
หนึ่งในทีมนักวิจัยก็กล่าวว่า พืชกระท่อมเนี่ยมีสารสำคัญในการออกฤทธิ์
ระงับปวด บรรเทาอาการท้องเสีย ลดน้ำหนักก็ได้ด้วย
ก็เคี้ยวอย่างเดียวเคี้ยวแต่ใบแล้วก็สบายแล้วไม่ต้องกินอย่างอื่น
แต่พูดอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ไงดิฉันว่ามันก็คงไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักได้หรอก กินอย่างอื่นด้วยสิเออแต่เรื่องของเรื่องนะก็ก็ว่ากันไปเรื่องของสรรพคุณ
เขาบอกว่าสามารถต้านอาการซึมเศร้าได้ด้วยแล้วนอกจากนี้ถ้ากินมากเกินไปมันมีผลข้างเคียง
ผมบอกก่อนคือบางคนทานเยอะผมเคยเห็นกับตายนะ เป็นยังไงคะ?
ผิวเนี่ยจะแบบค้ำบางคนออกแบบเขียวเลย
คือตอนนี้กระท่อมก็คือปลดล็อกแล้วไม่ผิดกฎหมายแล้วกินได้
เอามาสักใบเฮ้ย พกกันอย่างนี้เลยทีเดียว
ไม่เป็นไรผมกินอย่างอื่นได้น้องใบตอง
กินเป็นยานะให้ทนแดดทนฝนทนแดดแล้วก็ทำงานกันไปอย่างเต็มที่
ยังไงค่อยศึกษากันแล้วกันไม่ใช่ว่าจะแห่ไปกินนะคุณผู้ชม